ว่าที่รัฐมนตรีมหาดไทยมธหนึ่ง.
คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเขาชิลไหม
เขาสบายไหมรอบนี้นอนมาไหม
แต่พอเห็นภาพที่แชร์ในรูปเฟซบุ๊คเมื่อวาน
ก็ลูกชายถ่ายให้ไหนดูหน่อยว่าชิลไหมคุณผู้ชม
นี่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อยู่ทางซ้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ ยกขามาพาดชิว
ชิว นี่คฤหาสน์ใช่ไหม ครับ ต้องใช่แหละ

รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยพูดได้เต็มปากแล้ว
อยู่ในอิริยาบทชิว

อยู่ในห้องรับแขกโอ้นี่ห้องรับแขกเหรอโอ้หรูหราเชียว
คนถ่ายก็คือคุณเป๊กสรณีชาญวิรากูลครับ

ก็เป็นคนเอาภาพนี้มาโพสต์กับข้อความว่า

อดีตกกตอย่างอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
ที่โพสต์เฟซบุ๊กถึงครม.เศรษฐาหนึ่งครับ ครับ
บอกว่าที่ประกาศมีสามสิบสี่คนใช่ไหม

ขาดไปสองคนคือคุณพิชิตชื่นบาน

คุณพิชิตที่ประกาศถอนตัวเอง
ก่อนนำรายชื่อทูลเกล้าในขณะที่
เช่นกันอันนี้ตามการมองของ

น่าจะเกิดจากการส่งสัญญาณบางอย่าง
จากกฤษฎีกา ว่าชื่อทั้งสองหากยังทูลเกล้าเนี่ย

คุณพิชิตเคยถูกสารสั่งจำคุกหกเดือน
ฐานละเมิดอำนาจศาลจากคดีถุงขนมสองล้านบาท
เมื่อรัฐธรรมนูลห้ามคนที่ถูกพิพากษาจำคุกมาเป็นรัฐมนตรี
แต่กรณีนี้เป็นคำสั่งให้จำคุก
จึงเป็นประเด็นที่หน่วยงานกลั่นกรองเนี่ยไม่กล้าฟันทง
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็เลยส่งเรื่องเพื่อขอความเห็น
จากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา

น่าจะเป็นว่าคือมันไม่ผิดกฎหมาย

ใช่ แสดงว่าการตัดสินใจเพื่อตัด อ่า
เป็นการขอให้เสียสละไม่รับตำแหน่งดีกว่า
ก็นำมาซึ่งการตั้งโต๊ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของคุณพิชิต
ไม่เสนอมาแต่ต้นยังสวยงามกว่า
จะได้ไม่ต้องมาเป็นเรื่องที่ให้ต้องติฉินนินทา

อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีที่ขาดอีกสองตำแหน่งเนี่ย

ซึ่งหากลงตัวก็สามารถจะทูลเกล้าเพิ่มเติมได้ในภายหลัง
ก็ต้องจับตาดูว่าจะเป็นรายชื่อของคนไหนนะ
คุณผู้ชมที่จะมาแทนสองตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ครับ